ส่งกำลังใจกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ให้กับนักแสดงรุ่นใหญ่สุดแซ่บพี่ดี้ชนานาค่ะ
หลังจากประสบอุบัติเหตุรถชน
โอ้โหอาการก็น่าตกใจอยู่เหมือนกัน
ตอนแรกคุณผู้ชมค่ะเพราะเห็นว่าเลือดตกยางออกอยู่พอสมควรเลย
คือหลายคนนี้นะเห็นภาพแล้วตกกระใจเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่เราต้องเบอร์ภาพทำสีให้ไม่น่ากลัวนิดนึงนะฮะ
คือกลางดึกสิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่นะคะ
พี่ดี้เนี่ยประสบอุบัติเหตุรถชน
คือฝนมันตกหนักคืนนั้นถนนมันลื่นค่ะ
ปรากฏว่ารถนี่นะคะก็เลยถลายไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าค่ะ
รถพังนะคะแล้วก็ตัวพี่ดี้เองเนี่ยหน้าไปกระแทกกับพวงมาลัยแบบเต็มเลยค่ะ
ก็ผลที่ได้ก็นี่แหละค่ะปากฉีกเลือดไหลเต็มไปหมดเลยในคืนนั้นนะฮะ
นี่คือเย็บเรียบร้อยแล้วไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยคือปกติเนี่ยแน่นอนว่ากลางคืนเนี่ยไม่มีแพทย์เฉพาะทาง
จะมีแบบหมอเวรอยู่ทางด้านหมอเวรก็ไม่กล้าเย็บให้กลัวจะแผลไม่สวย
พี่ดี้ก็เลยว่าตัดสินใจไปหาคุณหมอที่รู้จักแล้วกันเป็นคุณหมอศัลยกรรมที่ช่วยทำแผลให้ค่ะ
แล้วพี่ดี้ก็เล่าให้ฟังว่าต้องเย็บปากทันทีตอนประมาณสี่ทุ่มกว่าค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ติดต่อหาพี่ดี้ด้วยก็คือตอนนี้พี่ดี้เนี่ยคือแผลยังพยายามรักษาตัวอยู่ยังไม่ได้ดีขึ้นมาก
พูดไม่ค่อยไหวคุณผู้ชมต้องพักฟื้นกันก่อนนะฮะ
บันเทิงไทยรัฐขอให้อาการบาดเจ็บของพี่ดี้หายวันหายคืนกลับมาสวยแซ่บแบบไวๆนะคะ
แต่ช่วงนี้จริงนะคุณผู้ชมนะฝนตรงฝนตกระมัดระวังด้วยขับขี่รถราต่างนะคะ
บางทีเราไม่ชินทางอะช่วงนี้ก็ทำถนนบ่อยเหมือนกันนะก็ต้องระวังด้วยนะคะฝากความ เป็นห่วงถึงทุกคนด้วยเอาค่ะอืม